สวัสดี

แต่วันนี้มาเป็นชุดแบบว่าลุคแบบนางแบบ

เขาบอกเขาบอกชุดเขาสวยวันนี้
ว่าผมว่าชุดสวยนะทุกเบรกนางก็ต้องเดินรอบตรงนี้ตลอด จริงงงมากเลย นางโชว์คน งงทำ
แต่ว่าคนทั้งโรงนะตะโกนออกบอกว่า
ออนภาคนได้ออนภาคนได้

เล่าข่าวกันดีกว่าตบแล้วหนี

คือปาดหน้า คือเป็นแบบอันธพาลนะนะเป็นปิกอัพอันธพาล แล้วก็หนี

คุณผู้ชมครับคือทางผู้สื่อข่าวจังหวัดตากนะฮะเขาได้มอบคลิปนะฮะ
เหตุการณ์จากกล้องหน้ารถ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมา
ตอนสัก สิบเอ็ดโมงเนี่ยดูดูไปดูก่อนนะ

เห็นไหมฮะเนี่ยรถหมุนเห็นไหม
รถกระบะเนี่ยไปปาดเขาแล้วเขาหมุนลงไป

ขับรถตามแล้วก็ติดกล้องหน้ารถเอาไว้นะครับ

ขับชิดช่องทางขวาอยู่ดีนะฮะ
แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยมีรถเก๋งสีดำ

เป็นข้าราชการบำนานแล้วก็ภรรยาเนี่ย

จะไปหาลูกชายที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ

อยู่ในช่องทางด้านซ้ายมือคุณผู้ชมครับ

ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยวางกรวยนะฮะ
เพื่อตัดต้นไม้ที่ล้มอยู่บริเวณเกาะกลางถนน
ทำให้รถกระบะเนี่ยต้องเบี่ยงรถมาทางด้านซ้าย

ก็ปรากฏว่าทางกระบะเนี่ยก็เลยออกซ้ายไม่ได้

น่าจะเป็นสาเหตุทำให้กระบะคันนี้เขาโกรธนะฮะ
ก็เลยขับเร่งเครื่องขึ้นมาประกบทางด้านขวา
แล้วพอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เบนรถเข้าหาทางรถเก๋งเลย

ก็ทำให้รถเก๋งเนี่ยนะครับเสียหลักหมุนคว้างนะ
อยู่กลางถนนนะครับก่อนที่จะพุ่งลงเกาะกลางถนนเนี่ยนะฮะ

แต่โชคดีนะครับที่ถุงลมนิรภัยเนี่ยนะฮะ

ก็เลยช่วยเหลือทั้งคุณลุงนะฮะวัยหกสิบหกนะครับ
กับคุณภรรยาเนี่ยได้นะฮะ
แต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังเนี่ยนะฮะ

พลเมืองดีก็ลงไปช่วยเหลือกันนะฮะ

แต่เขาก็บอกนะว่าให้พยายามแชร์กันไป
แล้วก็ช่วยตามไอ้เจ้ารถกระบะคันนี้มารับโทษหน่อย

เนี่ยนะฮะ ตายได้นะเนี่ย

ทำไมถึงได้แบบว่าไปเบียดเขาอย่างนั้นทำไม
ก็นี่ไงก็คือตอนแรกเลยอย่างที่เขาบอกนี่ไง
ก็คือที่พอขับมาปรากฏว่ารถคันนี้เขาอยู่ทางฝั่งนี้

ปรากฏว่าทางนี้มันมีคนเขาตั้งกลวยไว้เพื่อตัดต้นไม้
ทีนี้ไอ้ทางรถกระบะคันนี้มันจะออกซ้าย
มันออกไม่ได้เพราะรถคันนี้เขาติดอยู่
เขาอยู่ข้างซ้ายไงเสร็จปุ๊บมันก็เลยโกรธ

พอมาถึงเสร็จมันก็ตบหักเข้าไปอย่างนี้

จะแกล้งเขาทำไมแล้วคนอายุหกสิบหกขับรถอะ

แต่ก็ต่อจะให้อายุสิบแปดก็ไม่ต้องไป จริงไปปาดเขาขนาดนั้น
คือถึงไม่รู้อายุเท่าไหร่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นไง
ก็นี่ไงก็นิสัยไง

มีพฤติกรรมของคนขี่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะฮะ
ที่หนึ่งในเมืองพัทยาเนี่ยก่อเหตุเตะนักท่องเที่ยว
จนทำให้สังคมเนี่ยด่าแล้วก็ตั้งคำถามว่าไปทำเขาทำไม
โดยแฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะเรารักพัทยาเนี่ย
โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่ามีแฮชแท็กด้วย
โลกโซเชียลมันสูงพี่วินเตะหน้านักท่องเที่ยวเรื่องอะไร
เหตุเกิดที่ถนนเลียบชายหาดพัทยาครับ
อุ้ยตายโอ้ my god โอ้โหมาจากไหนก็ไม่รู้ภาพนักท่องเที่ยว
โดนตำรวจล็อกคอรถจักรยานยนต์นะฮะและกำลังจะยกไปเก็บไว้ที่คอก
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยทำทีท่าไม่ให้ยกไปจู่
คือเอาง่ายโดนล็อกกันแหละนะแล้วก็นักท่องเที่ยวอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อก
พี่วินมาจากไหนไม่รู้เตะที่หน้านักท่องเที่ยว

หน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเตะต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกเยอะมากครับ
โดยภายในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ย
กำลังพยายามที่จะยกรถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยก็โดนล็อกคออยู่แล้ว
แต่แล้วจู่ก็มีวินมอเตอร์ไซค์ตรงเข้าไปฟาดแข้ง
ใส่ใบหน้าเขาแบบเต็มเลยในจังหวะที่หนุ่มคนนั้นกำลังก้มเงยอยู่
แล้วยังใช้มือทุบซ้ำลงไปอีกที่หลัง
แล้วก็พยายามจะลงไม้ลงมืออีกแต่ก็ดีนะที่มีคนดึงเอาไว้

ซึ่งหลังจากนั้นฮะมีชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดพร้อมตะโกน
เฮ้ยใครไปทำอะไรเขาอีกล่ะบอกว่าอย่าไปทำเขาไง
โลกโซเชียลมันสูงเอากุญแจคืนเข้าไปจะได้จบ
เข้าใจอะก็คือแบบโลกโซเชียลมันสูงวันนี้อย่าไปทำเขา
จะไปทำอะไรเขาอีกล่ะ สูงแน่แล้วโดนแล้วด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย
เขาเอากุญแจคืนเข้าไปซะจบ
ล่าสุดครับเพจเฟซบุ๊คเรารักพัทยา
ได้รายงานความคืบหน้าระบุว่าวินรถจักรยานยนต์ในคลิปเข้าพบตำรวจแล้ว
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าผิดพร้อมกับขอโทษสังคมที่ทำให้เสื่อมเสีย นะฮะ ขอโทษ หาเลย บ้า
มันต้องถูกเตะหน้าบ้าง ร่างกายนักท่องเที่ยวเพราะอารมณ์ชั่ววูบ นี่ไงก็ชอบ
ชอบอ้างตัวเองว่าอารมณ์ชั่ววูบรู้เท่าไม่ถึงอะไรอย่างนี้
เองเนี่ยโดนด่าหยาบเป็นภาษาอังกฤษก่อน

อยากให้สังคมเนี่ยช่วยให้อภัยให้เขา
ไม่ให้ต้องเตะหน้ามึงด้วยอย่างนี้
หน้า หน้าหน้าก็คงไปฟาดอะไรมาในอดีต จริง
ชั่วเนี่ยผมบอกเลยใบหน้าคนชั่วเนี่ยผมด่าให้เลย
ก็เอาง่ายเขาบอกว่าเฮ้ยใครไปทำอะไรเขาอีกล่ะ

อยู่ดีไปล็อกคอเขามีการเอากุญแจ
แสดงว่าคนที่ล็อกไม่ใช่ตำรวจล็อกด้วยนะ
เพราะว่าเอากุญแจคืนเข้าไปซะก็ได้จบแล้ว
ไปทำอย่างนี้เขาได้ยังไงวะผม งงมากเลยไม่แล้วคือเขาเป็นนักท่องเที่ยวอะ เนอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อทางบิ๊กโจ๊กอะตำรวจ แล้วต่อหน้าตำรวจด้วยแล้วมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีไปทำเขาทำไม
ทางทางผู้ใหญ่ทางตำรวจท่องเที่ยวนะ
ท่านสุรเชษฐ์หักพานต้องจัดการหน่อยตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยแบบเนี้ยทำนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยก็
อย่างนี้แล้วมาจากไหนอะแย่จริง
โอ้โหไปยอมอย่างนี้ไม่น่าจะยอม

โอ้โหผมไม่ชอบคนไปทำรังแก่คนแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกเรื่องไง

สัตว์ก็เป็น ประหลาดล้ำมากเลยเนี่ยโลกเราเป็นอะไรเนี่ยหมาจ้ะ ดัชชุนจริงๆเนี่ยดัชชุนเนี่ยนะ ทำไมอะ
หมาไส้กรอกเนี่ยขามันก็สั้นๆใช่ไหมเออแล้วมันก็ดูมันไม่น่าจะดุเลยนะดัชชุนเนี่ยเคยเลี้ยงนะไม่ดุนะแต่จับหนูเก่งมาก
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าเจ็ดตัวลุมกัดผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งนะตายเลย
เหตุเกิดที่ ดัชชุนเนี่ยนะพี่ มันเหมือนหมาไส้กรอกตัวเล็กๆเตี้ยๆ ก็นี่ไง
นี่ไงเราก็เห็นในภาพเนี่ยก็คืออย่างนี้แล้วจะยังไงเนี่ยฮะแล้วเป็นหมาเพื่อนบ้านด้วยนะซึ่งรู้จักกันอะ

ผลปรากฏว่าพอกัดจนนางเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะ
เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
รู้ไหมมีตัวหนึ่งเนี่ยก็เข้ากัดตำรวจ
ในที่สุดตำรวจต้องชักปืนออกมาแล้วยิงให้ตายไปเลย

ทั้งหกตัวเนี่ยก็ส่งไปกำจัดที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะทำตามคำขอร้องของเจ้าของสุนัขด้วย
เพราะเจ้าของสุนัขเขาก็รับไม่ได้เลยว่า
อยู่อิดนรกหกเจ็ดตัวเนี่ยไปกัด
เพื่อนบ้านเขาจนตายได้ยังไง
แต่ว่าไม่มีการจับกลุ่มใครๆใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทางด้านนางอแมนดาดินวินดี้เนี่ยนะเจ้าหน้าที่เทคนิคของศูนย์พักพิงสัตว์เนี่ย
เขาก็บอกมาซึ่งมารับศพสุนัขทั้งฝูงไปนะ
ก็เชื่อว่าสุนัขทั้งหมดก่อเหตุเป็นพันดัชชุนมาตรฐาน
ก็อยู่ในอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปี
ก็มีน้ำหนักไม่เกินสี่สิบปอนด์ซึ่งก็ไม่ได้หนักมากนะคะสั้นอย่างนี้แหละ นะ
สูงไม่เกินเข่ามนุษย์และเขาบอกอย่างนี้เลยว่า
เข้าตรวจสอบแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมอีหมาทั้งหมดเนี่ยไปกัด
แล้วก็ไม่ได้ตรวจว่าเป็นสุนัขบ้าด้วยเพราะว่า
ไอ้ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยไปกัดคนอื่น อื
มันจะกัดแต่แม่คนนี้คนเดียว จนเสียชีวิตอะคิดดูสิ
หมากัดจนตายเมืองไทยก็พิษบูกัดเนอะ
พิษบูมันยังโอเคนะเพราะว่าพิษบูนี่มันเป็นหมาพันธ
ที่แบบว่าสำหรับล่าสัตว์เนี่ยเออมันก็จะกัด

อย่างหนึ่งเนี่ยนะด้วยอุปนิสัยของมันเนี่ยเราเคยเลี้ยงนะ
แล้วน่ารักมาก เขาเรียกหมาไส้กรอก
เออนั่นแหละ มีสิ นี่ ก็ที่บ้านเคย จับ หนู หมาพันธุ์ ไส้กรอก ผมก็ เคยเลี้ยงตัวยาวๆสีดำๆ เตี้ยเมือง ไทยมีไหม
จับหนูเก่งมากขอบอก

แต่นี่ก็เหตุการณ์นี้ก็ดีเหมือนกันที่ไม่เกิดในเมืองไทยเกิดที่อเมริกา

แต่ช่วงหน้าเหตุการณ์ที่เกิดในเมืองไทยจิ้งจกสีแดงจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาฮะ

จิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
เคยได้ยินแต่ว่าจิ้งจกเปลี่ยนสีได้แต่ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหแตกตื่นกันใหญ่

หนุ่มใหญ่อ่างทองสุดตื่นเต้นเจอจิ้งจกสีแดง
ภายในบ้านนะฮะบอกหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตว่า
จิ้งจกเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีได้แล้วบ้านเขาก็เป็นสีแดง

ถึงขนาดผู้สื่อข่าวนี้ต้องไปที่บ้านเลยนะคุณไอ้ม้า
นายนิคมเรืองสมอายุห้าสิบหกปีเนี่ย
บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ เจ็ด ที่ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
เจ้าของบ้านนะฮะก็เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงเนี่ย
คือรอบบ้านเนี่ยคือทาสีแดงหมด
นะฮะทาสี แดงหมดก็นี่ไงก็มันตามสภาวะ

ไม่รู้ พบเห็นจิ้งจกสีแดงเนี่ยออกมาหาแมลงกินบริเวณห้องน้ำของบ้าน
ทั้งนี้จิ้งจกมีขนาดเท่าจิ้งจกทั่วไปนี่แหละ
ลำตัวมีสียกเว้นบริเวณหัว
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบโดยรอบบริเวณบ้านแล้วก็พื้นที่เนี่ย
เคยพบเห็นแต่ยังไม่พบเจอว่าจิ้งจกมันก็มีเยอะนะแถวบ้าน

เขาบอกว่าพบเจอตัวจิ้งจกสีแดงเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่บริเวณฝาผนังห้องน้ำภายในบ้าน
ในตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจอยู่นะฮะ
เพราะเกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น
คิดว่าเจ้าจิ้งจกเนี่ยคงไปร่วงใส่ถังสีมาก่อนหรือเปล่า
ก็ลองเอาไปตรวจสอบดู
ก็คุณคิดดูสิจิ้งจกสีแดงเรายังต้องเอาข่าวมาเล่าอะ
นะฮะก็ลองตรวจสอบคนในบ้านก็ไม่มีถังสี
หรือจิ้งจกจะไปล่วงใส่ขวดน้ำแดงหรือเปล่า

ตนก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมจิ้งจกเนี่ย
ถึงมีสีแดงทั้งตัวเพราะอะไร
แต่จากค้นข้อมูลเห็นไหมเขาไปค้นข้อมูลในอินเตอร์เน็ต
พบว่าโดยปกติจิ้งจกจะเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม
ที่มันเป็นอยู่แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะฮะ

ซึ่งอันนี้เขาถือว่าสำหรับตัวเขาถือว่าเป็นเรื่องแปลก
แต่สำหรับเจ้าจิ้งจกสีแดงตัวนี้ที่ผมพบเจอ
เขาเชื่อว่าเอาละมันจะต้องเอาสิริมงคลมาให้คนที่อยู่ในบ้านอาศัย
จะต้องเดี๋ยวต่อไปความตั้งใจของคนบ้านนี้จะหาจิ้งจกสีแดงอีก

เขาจะตั้งใจพยายามหาตัวใหม่อีก

แต่อันนี้ไม่ใช่สีแดงมันหมกเม็ดอยู่

ใครแชร์รูปนี้ไปเขาจะฟ้องว่างั้น
โดนัลเนี่ยอันนี้ แล้วก็นั่งแหกแข้งแหกขานะฮะคือเรียกว่าโชว์ด้านล่างของเขาเนี่ยนะแล้วคนก็ไปแชร์กันนะ ตุ๊กตาแมคโดนัล
บอกล่าสุดเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่าทางเจ้าของสถานที่ที่ปรากฏในภาพนะฮะ
โดยระบุว่าภาพที่แชร์กันนั้นเป็นภาพเก่าเมื่อปลายปี หกสิบ
ซึ่งได้ไปแจ้งความผู้หญิงในภาพแล้วนะที่สนบางแก้วนะครับข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ
ซึ่งก็ไม่ทราบว่าภาพนี้ถูกกลับมาแชร์อีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่ทางแมคโดนัลด์นะครับได้มีการชี้แจงนะครับว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำดังกล่าว
นะฮะจากการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยคาดว่าเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เพิ่งมีการแชร์แล้วก็โพสต์ในสื่อสาธารณะนะครับ
ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะฮะการกระทำดังกล่าวสร้างผลกระทบในทางลบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของแบรนด์
ขณะนี้บริษัทกำลังรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ถ่ายภาพผู้โพสต์แล้วก็ผู้ส่งภาพต่อด้วย
นะครับทางด้านชาวโซเชียลชาวเน็ตเนี่ยนะก็ได้มีการขุดนะพฤติกรรมของหญิงสาวคนนี้
ว่าเคยเป็นเด็กถ่ายวาบอยู่ในร้านกาแฟมาแล้ว
เจ้าของร้านต้องออกมาชี้แจงว่าหญิงสาวคนดังกล่าวนั้นเข้ามาเสนอตัวช่วยโปรโมทร้าน

ไม่จำได้ไหมหมายความว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวกับที่เราเคยอ่านข่าวเขาที่เขาใส่เป็นชุดกาแฟ
จำได้ไหมที่เขาใส่ชุดเป็นชุดแบบใส่ผ้าผ้ากาแฟผืนเดียว

ร้านกาแฟแล้วก็ยืนถ่ายรูปคนเดียวกัน

แล้วใครจะไปเอาผิดใครได้ก็นอกจากพรบคอมพิวเตอร์อนาจารย์

มันมีตุ๊กตาแบรนด์โลโก้ของเขาอยู่ใช่ไหม

เพราะมันก็เป็นแบบตรงนั้นเป็นจุดที่เขาให้ถ่ายรูปอยู่แล้ว

ไม่แต่เขาก็ไม่ได้แก้ผ้าให้เห็นอะไรคือ
สมมุติถ้าเกิดผู้หญิงไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วนั่งไขว่ห้าง ถูก

มันหวอออกมาหวอออกอย่างนี้
เพื่อนเอาเอารูปไปแชร์ไปทำอะไรเขาได้

คือน้องของน้องไม่สวยไง
ไปอยู่กับแมคโดนัลเขาได้ยังไง
รู้ได้ไงว่าไม่สวย เอาก็ไม่สวย
คือผมไม่เข้าใจสมมุติผู้หญิงไปนั่งไขว่ห้าง

พูดตรงเห็นกางเกงในแล้วอ้างอ้าขายหรือไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเห็นเกงในแล้วนั่งอยู่ข้างตุ๊กตาอย่างนี้
เป็นแบรนด์อย่างนี้แล้วจะโดนฟ้องไหม

อันนี้แต่ถึงเวลานางก็อ้างได้อยู่แล้วอุ๊ย

แต่ไอ้ภาพในร้านเนี่ยเขานั่งเอาขา

ผมก็เลยส่งไปให้ทางตากล้องของไทยรัฐนี่แหละ

ชีวิตเธอคงจะดีกว่านี้นึกออกป่ะตบปากนะ

เธอดูผู้หญิงคนนี้สิจิตใจเขาสูงส่งเขาจะอ่านข่าวแล้วเนี่ย

ชุดไทยนี่ไงชุดไทยโบราณเนี่ย

ทุกคนในในฮอว่าไงนะ

ไม่เขาเชิญฉันเป็นกรรมการตั้งแต่แรกแล้ว

แต่ประชาชนสามสี่รอบวนไปวนมาอยู่ตรงนี้

พอใจอะ มีอะไรป่ะ

มันเป็นการทำให้เห็นว่าตัวอย่างที่ถูกต้องคือ

ก็ไปทำในลักษณะแบบนี้
และอันนี้เรื่องของเธอเมื่อกี้นี้เรื่องอะไร

ที่เมืองนอกเนี่ยไม่ใช่นั่งอ้านะ

ก็ไม่ได้เลยนะจะบอกให้ในกรณีโรค
ไลน์เนี่ยมีการแชร์กันเลยนะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยสูงอายุรายหนึ่งเนี่ยเล่นแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้คำพูดเนี่ยที่ไม่เหมาะสม

อันนี้เมืองไทยเลยล่ะ อันนี้ อันนี้เมืองไทย อันนี้ เมืองไทย
อีกทั้งยังมีท่าทีสนุกสนานนะ

จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว

สถานพักฟื้นดูเอา

เป็นผู้ป่วย ติด เตียง แก่ แล้วบ้า ใช่ปะไม่ชอบเลยเหรอ ไปกินแค่สิ ไป กินแค่ เมียบอกไปกิน ขี้สิไปกินขี้สิ ให้ดู TikTok TikTok แอปพลิเคชัน ใหม่ TikTok TikTok ที่เอา นี่ แก่แล้ว บ้าใช่ปะ
อย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหม เสียงภาคของเราทำแอปหรือว่าเป็นภาคเสียง ใช่

แชร์ออกไปนะ ผู้สูงอายุ

ของของหญิงสาวคนนี้ที่ที่

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนางก็ออกมาโพสต์ขอโทษนะนะว่ามีพฤติมีมีได้

ที่ไม่ควร ที่ไม่ควรที่จะทำเลยทีเดียวนะคะพร้อมทั้งออกมาแถลงการ
อย่างเป็นทางการนะในขณะที่พนักงาน

นักงานจากบ้านใจเอื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะใช่
อย่างไรก็ดีเนี่ยสถานที่พักฟื้นเนี่ย
ผู้ป่วยสูงอายุบ้านใจเกอร์เขาระบุอย่างนี้นะ
ว่าพนักงานคนดังกล่าวรู้สึกผิดจริง
กับการกระทำของตัวเองแล้วก็ของสังคม
ซึ่งแบบว่าพร้อมรับปากว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
โดยเพียงแค่จะหยอกล้อกับคุณยายเล่นเท่านั้นเอง
หลังจากเกิดเรื่องเจ้าตัวก็ได้ไปขอโทษคุณยาย
แล้วก็ญาติของคุณยายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งทางญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่ญาติก็ไม่พอใจที่นำคลิปไปแชร์ให้คนอื่นเขาเห็นออกไป
ซึ่งก็เป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนในครอบครัวนั่นเอง
ตอนนี้สภาพจิตใจของพนักงานก็ ย่ำแย่แล้วก็มีผลกระทบ
ตามมามากมายกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนความคิดเห็นมากมายเนี่ย
ทั้งบ้านใจเกลือก็จะต้องบอกว่ามีการปรับปรุงต่อไป
อย่างนี้มันสมควรไหมทั้งหมดทั้งเรื่องราวต่างนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ฉันคิดว่ามันน่าจะมีสำนึกกันซะมากกว่า
การที่จะทำอะไรน่าจะคิดสักนิดหนึ่งก่อนถูกไหมคะ

อันนี้ไงก็เรามักจะใช้คำว่าเด็กวัยรุ่น
แล้วก็มักจะให้อภัยเสมอว่าเด็กวัยรุ่นไม่สามารถจะรู้เท่าทันได้
เฮ้ยแต่ไม่ใช่แบบนั้นเธอเข้าใจคำนี้ป่ะ
เข้าใจแต่วันนี้ถ้าสมมุติจะพูดตรงไปตรงมาทุกวันนี้
คนเรามันลืมคิดลืมคิดไปนิดนึง
พลิเคชันก็ต้องการให้คนดูเยอะใช่ไหมแองจี้
เป็นแบบว่า ทุกคนแอปพลิเคชันมีเยอะ ถูกใครมียอดคนดูเยอะสุด ทุกคนวันนี้ มัน คืออะไรวะ ดูหน่อยที่ TikTok คืออะไรวะ
มันจะแข่งแอปพลิเคชันหรืออะไรอย่างนี้มันจะแข่งการที่มียอดดูเยอะไปเพื่อ
ทุกคนต้องการมีตัวตนจบ
มนุษย์ทุกคนต้องการมีตัวเพราะมันคือสิ่งที่จะตามมาเยอะแยะ
เหมือนเหมือนเมืองนอกเหมือนฝรั่งอะนะเห็นไหมต้องการยอดไลค์คือ
ใช้ถุงยางอนามัยอย่างนี้ดูดเข้าไปทางจมูกแล้วพ่นออกมาจากคออะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นเมืองนอกมันจะฆ่ากันตายแล้วมันจะจะแบบว่าเออฆ่ากันตายกระโดดตึกตาย
แสดงว่าเรานี่ตกอยู่ในแบบว่าเครื่องมือของ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้พวกเราอยู่กันมานานแล้ว

อย่างนี้มันก็น่าจะมีวิจารณญาณไหม
ใช่แต่หมายถึงว่าทุกคนมันต้องอยู่กับโลกอันนี้อยู่แล้วแล้วมันก็จะรุนแรงขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อย่างที่วันนั้นเราคุยกันเรื่องอะไรนะทุกวันนี้เด็กผู้หญิงเสียตัวกัน น่ากลัวกว่าอีก
เด็กผู้หญิงเสียตัวกันวันนี้แปดขวบ แปดขวบมีโอกาสท้องสูงที่สุด แปดขวบท้องเหรอ
จริงป่ะน่ากลัวมากนะ น่ากลัวจริง
วันนั้นคุณแหม่มแคทริยาแมคอินทอชมาเล่าให้เราฟังเนาะบอกโอ้โหมดดำฟังมาแล้วแบบว่าพี่เศร้าเลย
ฝังยาคุมเลย เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สถิติเด็กท้องเร็วที่สุดติดอันดับประเทศไทย
เพราะฉะนั้นคุณม้ายืนโชว์ชุดหน่อย

ธรรมดา พอเราไม่โชว์ก็จะให้โชว์

เขาบอกมาบอกยืนโชว์หน่อย
ช่วงหน้า

ช่วงหน้าพิงกี้ธัญญากลับมาร่วมงานกันแล้วฮะ
พี่ชอตกับพี่เอสเจ้านายคุณนะ

แจ้งข่าวลือออกจากแกรมมี่

กลับมา กลับมากับข่าวใส่ไข่

เป็นภาพที่หลายคนติดตามกัน

ไม่คิดว่าจะได้ฟังเลยกลายเป็นที่จับจ้องมากเลยฮะ
ของ ผู้คนหลังจากที่มีหมายเชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าวโครงการเที่ยวให้สุดปักหมุดสุดแดนใต้
ซึ่งไปได้งบการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจะอยู่ที่สามจังหวัดที่เราเรียกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เนาะแล้วก็จะทำเป็นซีรีส์ขึ้นมาเขาบอกว่า
คนนี้เคยมีความขัดแย้งที่คนทั้งประเทศจับตามองกันเลย
แต่เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งนั้นยังไง
เขาก็เลยเอาสองคนนี้มาเป็นตัวสื่อ
ในงานนี้ก็มีคุณธัญญาธัญเรศนะฮะแล้วก็คุณพิงกี้สาวิกาเนี่ย

ทุกเพจก็มีการแชร์กันแบบโอ้โห
เพราะจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเกิดที่จริงข่าวเช้ามันก็นานแล้วเนาะ
ปีเข้าไปแล้ว หกเจ็ด ปีแล้ว
โดยธัญญาแล้วก็พิงกี้เนี่ยก็ได้ตั้งโต๊ะเพื่อเคลียร์ใจถึงเรื่องในอดีต
แล้วก็เผยของที่มาของการร่วมงานก็บอกว่า
คุณธัญญาบอกพี่เป๊กเนี่ยก็มาถามพี่ย่าก่อน
มาถามธัญญาว่าสามารถร่วมงานกับพิงกี้ได้ป่ะ

มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่แล้วเลยรับทำงานตรงนี้
เราไม่ได้ติดใจอะไรมันเป็นเรื่องอดีต
ผ่านมานานแล้วต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตของใครของมันมาหกปีแล้ว
นะผ่านมาก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
วันฟิตติ้งตอนแรกเนี่ยนางบอกนางตื่นเต้นมากนะ
นางบอกอุ๊ยนางก็สั่นว่านางจะทำยังไงอยู่
แต่พอเจอก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็เทิน
เจอหน้านางก็ต้องมีการแบบเฮ้ยเจอหน้ากันจริงแล้วจะเป็นยังไง

แต่พอทำงานไปสักแป๊บนึง
นางบอกว่าสองสามนาทีนางก็รู้สึกว่าเออโล่งขึ้นสนิทใจมากขึ้น
ทางด้านพิงกี้ก็บอกว่าถ้าเรื่องในอดีตเนี่ยมันผ่านมานานมากแล้ว

ครั้งหนึ่งเราไม่เข้าใจต่อกัน
มาตอนนี้ก็ดีใจพี่เขาเป็นคนที่กี้รักมาก
ตอนถ่ายแบบพี่ธัญญาเนี่ยตัวหอมมากเอ้าไปถึงนู่นอีก

ส่วนคนที่ติดต่อให้มาร่วมงานเป็นทีมงานติดต่อมาค่ะ
ถ้าพี่เป๊กติดต่อเราคงไม่รับทำค่ะ
ครั้งแรกที่เจอกันเราก็เข้าไปกอดกันเลย
มันมีพลังงานที่รู้สึกว่าเราเจอเขาแล้วเราอบอุ่น

ถ้ามันก้าวข้ามตรงนี้ได้เรื่องเงินมันไม่สำคัญหรอกนางว่า

คุณไอธัญญานางเป็นคนไม่คิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยอยู่แล้วนะ
แล้วก็ความขัดแย้งพอมาเจอกันเนี่ยมันก็จูนกันได้
ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างจะโชคโชนพอสมควร
แต่แน่นอนละครละครเรื่องนี้ จะไม่ถามถ้าเกิดเป็นคุณแม่เนี่ยคุณแม่โอเคไหมวันหนึ่งเนี่ยวันวันหนึ่ง ใช่ไหมตีกับใครล่ะ โอ้ยคุณแม่ก็เยอะ
อยู่นะ อะสมมติเอาเป็นเอาเป็นแฟนของคุณแม่คนที่คุณแม่ชอบ ไม่ก็ไม่จะตีกับใครเลย ไม่มีฉันก็ไม่จะตีโอ๊ยไม่มี
ฉันไม่ได้เล่นละครอยู่แล้ว แต่มดดำดูไม่ค่อยมีศรัทธา
ฉันไม่ค่อยตีกับใคร ไม่สมมุติว่าคุณแม่
เป็นเวทีเดียวกัน ถ้าสมมติฉันเป็นธัญญาฉันรู้จักคุณยายธัญญาดีคุณ
ในธัญญานางเป็นคนที่โคตรแมนเลย

ถึงเวลาปุ๊บพี่เป๊กมันจะต้องง้อธัญญานะ
หนึ่งจริงป่ะถามสิ หัวเผลอปุ๊บจิ๊กเงินจิ๊กเงินเลยนะ

ธัญญาเป็นผู้หญิงที่โคตรโคตร โคตร แมนแมน
แมนกว่าแบบว่าแมนแมนสุด

นางไม่สนใจนางบอกเจอมีใครก็มีไปเถอะ

คุณแม่แต่มีความสงสัยทำไมต้อง

คุณเหมือนล่อซื้อเหมือนล่อถามอะไรอย่างนี้
คุณเหมือนพวกพวกล่อซื้อให้พวกเราถูกด่าอะไรเงี้ย คุณน่ะรู้ดีที่ แต่หนูอยากรู้ว่า

ก็อยากรู้ว่าทำไมอีกคนนึงใส่สีขาวอีกคนใส่สีแดง

คือพยายามอยากจะให้ตอบว่าธัญญาเขาเป็นคนดี

ก็ไปถามชอนโพเอ็มสิว่ายังไง

ตกลงพี่ชอตอะไร
พี่ชอตพี่ชอตด้วย เอาง่ายเขาก็ยังอยู่โต๊ะทำงานที่เดิม

แต่โอเควันนี้ทางช่องของแกรมมี่เนี่ย
มันจะต้องมีบริษัทผลิตคอนเทนต์หนึ่งอัน
ตัวพี่ชอตเองก็ยังเป็นผู้บริหารอยู่ที่แกรมมี่ใหญ่
นะฮะแล้วก็จะต้องมารับผิดชอบอีกหนึ่งบริษัท
ชื่อบริษัทเชน๒๕
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของบริษัทเชนสองห้าหกหนึ่งเลย

แกรมมี่หุ้นครึ่งหนึ่งเบียร์ช้างหุ้นครึ่งหนึ่ง

ถูกก็คือบริษัทเชฟเนี่ยพี่ชอตเป็นแค่ผู้บริหารนะ
คือแกรมมี่คุณภัยบูลถือหุ้นครึ่งหนึ่ง

คุณเอสก็เป็นถ้านับจริงก็เป็นลูกน้องพี่ชอต
ก็เกิดแบบว่าเป็นนี่เป็นผลงานชิ้นแรกของเขา
ไม่ทับซ้อนแล้วใช่ไหมคะผลประโยชน์ ผมอยู่ไหม
คุณนี่ล่อซื้ออีกแล้วนะ ไม่หนูอยาก
คุณนี่พวกล่อซื้อ
เดี๋ยวกูไทม์ไลน์ไปถามเขามึงถามเขาเลยไหม

อยากรู้จริงว่ามันไม่ทับซ้อนกันเหรอคุณแม่

ขายร้านไหนก็ได้เงินทั้งคู่ไง

เมื่อวันก่อนฉันเพิ่งไปคุยกับเขาเขาเพิ่งมาเปิดละคร
พี่จะต้องผลิตละครเนี่ยสิ้นปีนี้จะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้

แล้วทำไมต้องมีข่าวว่าออกไม่ออก
วันนี้มันก็คือแต่ทำไมทุกคนก็เลยงงว่า
เมื่อวานนี้เขาเปิดตัวทำไมเป็นเชน

คนก็เลยเซโรงงานกันว่าอ้าว
เขาก็บอกว่านางก็ยังพูดอยู่เลยว่านางนั่งอยู่ที่เดิม
ชั้นสามสิบแปดข้าวของข้าวของก็ยังไม่ได้เก็บ

เออฉันก็ยังไปขโมยของนางได้อยู่ปกติ

ทำไมไม่ดีเหรอมีไม่ดีอะ

ก็เหมือนกับคุณเดินแฟชั่นโชว์ไง ฟัง

ฟัง อยู่ค่ะยังอยู่ค่ะนั่งอยู่ชั้นสามแปดเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ยังไม่ได้เก็บค่ะเขายังไม่ไล่เนอะ จริงๆแล้ว ยังมีในแง่ของงานเดิมนะครับ

รวมไปถึงปีหน้าก็ คือมีการพูดคุยกันต่อเนื่องนะครับแต่เขาก็

เราก็รับจ้างใครจ้างอะไรเราก็ต้องทำนะครับ
ก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานกับหลาย partner

เพราะว่าข้อจำกัดบางอย่างมันก็ถูกปลดล็อกไปนะครับ

เอ๊ะเขาไปนั่งบนหัวมึงเหรออีแองจี้

คุณเนี่ยพวกล่อซื้อ
คนอย่างหล่อนเนี่ยหาของใส่หัวมันจะได้ไม่ไปหนักหัว
ก็หนูอยากรู้เขานั่งทำงานตรงไหน
นั่งที่เดียวกันไหมคะใกล้กันไหม

ฉันเหนื่อยมากอีกแล้วโอ้ตายแล้วฉันเหนื่อยมาก

ตยานเลยเพราะเดี๋ยวมันจะชิบหายไวปวง

คุณชูชัยก็คิดถึงอยู่นะ

ชูชัยก็เพิ่งไลน์มาเขาบอกว่า

อยากรู้ว่าชุดเป็นยังไง

เขาก็มีจิตใจที่ดีงามมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เขาไปเรียกว่าอุป
ระในทุนการศึกษานะฮะ
โดยเริ่มจากที่คุณแม่เขาเป็นคนที่ทำก่อน
แล้วพอตนเนี่ยพอเริ่มมีเงินเดือนขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ก็เลยทำบ้างนะฮะตอนแรกก็ทำแค่คนเดียวเหมือนกันนะ
แต่พอทำงานได้เงินเยอะมากขึ้นเนี่ย
ก็ค่อยแบบว่าแบบให้ทุนมากขึ้นมากขึ้น
ก็ทำมาทั้งหมดในสิบปีแล้วนะ
เด็กเขาก็จะมีการส่งรูปแล้วก็เขียนจดหมายมา
บางคนก็ส่งไปจนถึงเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีจิตศรัทธานะก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้เลยทีเดียว โป๊ปเขาบอกอย่างนี้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะเป็นคนที่ ไม่ได้เลือกเด็กนะแต่ว่าให้เขาเนี่ยเลือกให้เอาเป็น
คนที่ว่าเรียนดีตั้งใจเรียนดี
ทุกปีเด็กก็จะมีส่งรูปที่เขาใช้ชีวิตอยู่
แล้วก็วาดรูปมาให้นะคะเราก็เห็นแล้วก็ดีค่ะ
ที่เขามีความกระตันอยู่ส่งกลับคืนมาให้กับเรา
แต่ว่าไม่เคยเจอนะฮะหรือว่าไม่เคยได้เห็นเนี่ย

ถ้าตนเห็นคนที่รู้สึกสมควรช่วยเหลือหรือว่าอยากจะช่วย
ตนก็จะเชื่อว่าถ้าเขาเนี่ยเราสามารถจะสร้างให้เขาเป็นคนดีได้เนี่ย

ก็สมมุติว่าเราสอนคนสักประมาณร้อยคนอย่างนี้

เขาบอกอย่างนี้นะมันก็เป็นบุญของเราด้วยเช่นกัน
ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเป็นคนดีได้ของสังคมเลยนะคะ
ก็สิ่งนี้ก็หวังว่าเขาจะเห็นค่าเงิน
ที่เราได้ส่งเสียให้กับเขา

เมื่อตอนที่สาวขวัญอุสามณีคบหากับคุณก๊อฟพิชยะเนี่ยนะครับ
ก็มีประเด็นดราม่าระหว่างขวัญแล้วก็พี่ลูกแก้ว
ซึ่งเป็นพี่สาวของทางคุณขวัญนะฮะ
ทั้งนี้นะครับพี่ลูกแก้วนะครับก็ได้มีการวีนกอล์ฟ

ยันไปถึงเรื่องที่คุณแม่ตามขวัญกลับบ้านนะฮะ
แล้วก็มีเฟซบุ๊คที่คาดว่าเป็นของลูกแก้วออกมาโพสต์
ที่บอกว่าคุณให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมากแค่ไหน

จนกลายเป็นดราม่าใหญ่โตตอนนั้นถูกไหมครับ
เรื่องนี้เนี่ยทำเอาความสัมพันธ์นะฮะระหว่างลูกขวัญกับลูกแก้วเนี่ย

แต่เมื่อสุดท้ายนะขวัญเลิกลากับก๊อฟ
เจ้าตัวก็ได้กลับไปคืนดีกับทางลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งเป็นพี่สาวนะฮะ ลูกแก้ว
แถมยังมีการอวยพรวันเกิดนะฮะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมด้วยนะครับ
ทั้งนี้นะครับขวัญได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่า
อวยพรวันเกิดพี่แก้วเนี่ยเราเองก็ดีกันแล้วนะครับ
เพราะเลือดก็คือเลือดเราทราบทุกเรื่องแล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
เราเคลียร์ตั้งแต่สิ้นปีก่อนเรากลับมาคุยกันดี
ส่วนคุณแม่ไม่ยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีเราก็เข้าใจพี่เรานะครับ
ในอดีตนะครับไม่หนักแน่นพอที่เราจะจับมือไปด้วยกันอย่างไรก็ตาม
ในเรื่องครอบครัวพูดไม่ได้ทั้งหมด
เราอาจจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกส่วนคุณแม่เองก็นิ่ง
ท่านก็แฮปปี้อยู่เป็นกำลังใจให้ขวัญกับพี่แก้ว
ส่วนเรื่องบินไปหานั้นต้องรอละครปิดก่อน

อยากได้แฟนรวยนะเธอ

คุณกลับยังไง ฉันก็ต้องนั่งรถตู้กลับนั่นแหละ

คุณแม่ก็มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวเยอะนะ
คือครอบครัวที่เป็นครอบครัวแห่งความสนุกของวงการบันเทิงเลย
ทำไมอะสนุกตรงไหน ก็จริงก็ดูสิ
ตั้งแต่ไอ้ขวัญเด็กจนไอ้ขวัญจะมีแฟนเป็นหลอดแล้วเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องมี ก็ดูสิก็อ่านข่าวมากี่สิบปีแล้วล่ะ

เขาไม่ ไม่เอ่ยว่ามีแฟนเป็นหลอดเขายังไม่รู้

ที่อย่างนี้เธอ innocent เธอก็ยังสำลักน้ำมันงายตัวเอง
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแฟนหรือ
อุตส่าห์ช่วยคุณว่าเขาล่อซื้อคุณอยู่นะ

เอากุญแจซอนดีกว่า

จะเชื่อฟังผัวต้องเชื่อฟังผัว

อย่างนั้น อยากรับงานเยอะแต่ต้องเชื่อฟังผัว

เหรอเดี๋ยวกลับมา
นั่งดูทุกวันเลย ดูทุกวันเราก็ดูทุกวัน

มันมีข่าวมีทุกอย่างมีดวงมีทุกอย่างเลยจริง

รู้เรื่องอันนี้ก่อนเอาแบบว่าน่ารักเบา
ก่อนเนอะ เอาเบาๆเบาๆจะหมดเวลาแล้วเอาเร็วๆ

ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดเขาครบ สามสิบสี่ ปี

แล้วก็สาวแพตตี้ก็ไม่ลืมที่จะโพสต์ภาพ
แต่ว่างานนี้ไม่ได้มีแค่ภาพอย่างเดียวนะ

อย่าทำงานหนักมากนักนะ
พาหนูไปเที่ยวบ้างนั่นแหละ

กุญแจซอน คือนางก็ อันอะไรเหรอ
แบบว่าอย่างที่บอกว่ามีลูกแล้วเนาะ

หอบผ้าหอบผ่อนหนีพ่อแม่แท้

ซึ่งเป็นนักบินนัทนาวาอากาศโทณนัท

ช่วงนี้นางก็กำลังสร้างครอบครัวสุขสรรค์

นางบอกมีความสุขสุดที่ได้เลี้ยงลูกชายเอง
โดยแหล่งข่าวลึกของบันเทิงไทยรัฐ
แจ้งว่าทุกวันนี้ไม่ต้องไปเป็นห่วงนาง

นางชอบสนุกกับการเลี้ยงลูกเอง
ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงจริงนางอยากจะกลับมานะ

แต่เขาไม่อยากจะให้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอีกแล้ว
เขามีปัญญาเลี้ยงลูกได้ไง

ไม่อยากบอกว่านางกลัวสามีมาก

เอาเป็นว่านางเชื่อฟังผัวมาก
สามีบอกอะไรสามีให้ทำอะไร
กุญแจซอนทำตามทุกอย่างจบข่าวแยกย้าย

บอกเล่านาทีซึ้งร้องไห้ไม่ออกไม่รู้ว่าจะได้เป็นพ่อแม่คน
เมื่อวานนี้ฉันเพิ่งไปเจอตอนตีหนึ่งมันสองคนไปเจอตีหนึ่งทำไมอะ
ก็ฉันเสร็จรายการฉันก็แบบว่าไปพาทุกคนไปกินพิซซ่าตีหนึ่ง
ทุกคนไปอุ้ยไอ้สองคนนี้
แล้วคุณกินพิซซ่าตอนตีหนึ่งแล้วคุณก็มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยเหรอ?
กินหมดเลยทุกคนอยากกินหมดเลย

มันไม่เชื่อหรอกทุกคนต้องมีคนใดคนหนึ่งที่อยากกินแล้วคุณต้องพาไป
เป็นธรรมดา อีกแล้วนี่
ตีหนึ่งกินพิซซ่าพอกลับบ้านก็กินไส้กรอกไง
เออมันเป็นธรรมดา

เสร็จโอ้โอ้กินไส้กรอกจุก อ่านอ่าน
มันกินพิซซ่าคนละถาดมันบอกลูกมันอยากกิน
บอกตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วนะหายแพ้ท้องแล้วด้วย
ส่วนเพศของลูกนะจากการอัลตราซาวน์คุณหมอบอกว่าเป็นผู้ชาย

ส่วนอาการแพ้ท้องอาการอื่นก็ไม่เห็นมีอะไรแล้ว
ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทั้งคุณพ่อคุณแม่

เห็นไหมไปชี้ว่าเออหนุ่นนี่นั่นกันอะไรอย่างนี้นะ

นางบอกตอนที่พอหมอรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะฉีดอะ
ไม่ให้เมียรับงานอะไรนะ ไม่แต่ทำไม ผม

ยายหลีบอกแล้วไงบอกเขาทำใจไม่ได้
นางบอกนางทำ๒๕ครั้งอะเธอ

หมดเวลานะลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ